ไปดูความเก๋ของร้านนี้หน่อย

กับการขายอาหารแต่ควบรวมภาชนะในหนึ่งเดียว
เรียกได้ว่าจบเลยในหนึ่งเดียวครับ
ครบจบในหนึ่งเดียว

จะกินจะดูดจะดูดหรือจะกิน
ภาชนะเขานี่คือเอาไว้ใส่พวกอาหารกับข้าวนะ
ไข่ดาวไหม เอา ไข่ดาวด้วย
จัดไป เป็นภาชนะคล้ายกับหม้อไฟเหมือนกันนะ
ส่วนแก้วใส่น้ำจะเป็นชาใช่ไหม

ก้นของชามมันจะปักลงไปบนแก้วได้
พอดีเป๊ะแล้วมีรูเจาะ

แล้วสักพักเป็นไงเอาหลอดไปดูดผัดกะเพรา

ร้านนี้ชื่อว่าร้านชาดินสาขาลำไพร
อำเภอเทพาะจังหวัดสงครา

เกี่ยวกับความแตกต่างของภาชนะ

นี่เป็นพวกของกินของทอด

หรือจะเป็นกะเพราไข่ดาว

และทั้งหมดทั้งมวลเซตนี้เขาบอกว่าขายอยู่ที่

มันเหมาะกับคนที่แบบว่าเร่งรีบ

ง่ายมากเลยคือเดินไปกินไปได้อะ
คือเอาจริงมันประหยัดพื้นที่อย่างที่คุณบอกแหละ

คุณจะถือแก้วน้ำแล้วตักข้าวเหรอ?
บางคนบางคนทำได้นะเดินไปกินไป

แต่เห็นบอกว่านอกเหนือจากแบบนี้แล้วเนี่ย
ไอ้ที่ครบในหนึ่งเดียวเนี่ยทั้งกินทั้งดูดเนี่ย

ตามเพลงเลยน้องใบตองร้องให้ฟังหน่อย ยังมีรู้
แล้วเมื่อไหร่ชานมจะมีรูบ้าง

เอาเนื้อเพลงแบบนี้มาจากไหน
แต่เรื่องของเรื่องไอเดียแบบนี้ก็ดูสวย

อาจารย์จาคุชชี่ แต่นี่เป็นฉาก
พุชา เอาเหรอเพราะว่ามันใส่ชาลงไปไง

ที่ยาวดูดแบบ ไม่ถึง
คุณไหวไหม เห็นไหม
กว่าจะได้กินอะโอ้โห

ทานยากไปหน่อยอันนี้น่ารักเอาไว้แบบว่าถ่ายรูป
คุณผู้ชมมีโอกาสอยู่แถวนั้นสงขลาลองไปอุดหนุนกันหน่อยสิ
แล้วมาบอกเลยว่าเออภาชนะที่คุณผู้ชมเลือกและชื่นชอบคืออะไร

จ้ะชอบท่าดูดของเขานิ่งมาก